กลุ่มผู้ชุมนุมก็มาตามที่ได้

สำหรับกลุ่มราศดรได้มีการรวมตัวกันชุมนุม

หมายสำคัญก็คืออยากจะให้มีการยกเลิกมาตรา๑๑๒
โดยให้ประชาชนไปร่วมกันลงชื่อ

ล่าสุดเป็นอย่างไรตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่เชิญคุณสิริวัณรักษัตริย์ได้เลยนะคะ ค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะหลังเวลาหลังเวลา สิบแปดนาฬิกา บรรยากาศการปราศัยของแกนนำคณะราษฎรยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะคะ
ก็กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะตอนนี้นะคะ
ด้านหน้าเวทีก็มีการนั่งฟังการประสัยของมวลชนกันแน่นเลยค่ะไปดูบรรยากาศตอนนี้เลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะก็กลุ่มรัศดรนะคะกลุ่มรัศดรและแนวร่วมประชาธิปไตยในนามคณะรัษฎรยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
หรือคอรยหนึ่งหนึ่งสองที่วันนี้นัดชุมนุมที่แยกราชประสงค์ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
ก็วันนี้ก็มาพร้อมกับข้อเรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
ซึ่งเห็นว่าเป็นกฎหมายที่ปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชนแล้วก็เรียกร้องให้คืนสิทธิการประกันตัวชั่วคราว
แก่นักกิจกรรมที่ยังถูกคุมขังในเรือนจำจากการแสดงออกทางการเมืองค่ะ
โดยกิจกรรมก็เริ่มมาตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกานะคะ
เริ่มมีมวลชนเข้ามาจับจองที่นั่งหน้าเวที

และวันนี้นะคะมีการตั้งโต๊ะเชิญชวนประชาชน
ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ลงชื่อ

เพื่อเสนอยกเลิกประมวลกฎหมายอาญา
มาตราหนึ่งร้อยสิบสองต่อรัฐสภาค่ะ
ควบคู่ไปกับบนเวทีประสัย
ก็มีแกนนำขึ้นประสัยต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งก็ย้ำในวัตถุประสงค์ที่ต้องยกเลิก

เพราะเห็นว่าจำกัดเสรีภาพของประชาชน
วันนี้นะคะประชาชนก็ได้แสดงเจตจำนงแล้วว่า
ไม่เอากฎหมายมาตรานี้ค่ะ
จากนั้นค่ะในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะคะ
ฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนักค่ะ
ทำให้มวลชนที่อยู่ในพื้นที่
จัดกิจกรรมนะคะต่างวิ่งหาที่หลบฝน
ส่วนกิจกรรมปราศัยที่เวทีใหญ่

แต่แก่นำก็ยังขึ้นปลาใสค่ะ

มวลชนก็กลับมานั่งหน้าเวทีอีกครั้ง
แล้วก็ฟังการปราศัยของนางสาวปานัสยา
สิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้งค่ะ

นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกค่ะ
ร่างรัฐธรรมนูลใหม่ให้เป็นฉบับของประชาชน

เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันค่ะ
ซึ่งหลังจากการอ่านแถลงการจบนะคะ
รุ้งปนัสยาก็ได้ใช้คัตเตอร์กรีดที่ข้อมือตัวเอง

สองค่ะขณะที่บรรยากาศของการรักษาความปลอดภัยในวันนี้นะคะ
ก็มีตำรวจนครบานนะคะคอยอำนวยความสะดวก
แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยภายนอกรอบสถานที่นะคะ
ไม่ได้เข้ามาดูแลในพื้นที่การชุมนุมแต่อย่างใดนะคะ
เนื่องจากว่ามีการเจรจากันระหว่างแก่นนำแล้วนะคะ
ว่าวันนี้ค่ะการชุมนุมจะยุติในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะมวลชนก็ยังคงจับจองที่นั่งนะคะ
ฟังการปราศัยของแก่นำอย่างต่อเนื่องค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าการประสัยในวันนี้นะคะ
ที่เริ่มมาตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกาค่ะ
แล้วก็มีการย้ำนะคะว่าจะจบตรงเวลานะคะ

นาฬิกาค่ะบรรยากาศตั้งแต่สิบหกนาฬิกาจนถึงตอนนี้นะคะ
ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ยังไม่มีสถานการณ์ที่ ผิดปกติแต่อย่างใดค่ะ
คุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัณรักษัตริย์และทีมข่าวของเราด้วยนะคะ

แกนนำประกาศว่าจะมีการยุติการชุมนุมในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มนะคะครับ
ก็บอกว่าเป็นการกลับมาชุมนุมใหญ่กันอีกครั้งหนึ่ง

พรุ่งนี้จะเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวกันนะฮะ